จะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
เมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการประชุมเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองคนหนึ่ง
คือฟอร์ดเส้นซังสีแดงคนนี้ไปถูกแก๊งชายฉกรรจ์หกคนนะคะรุมทำร้ายขณะที่เขากำลังจะออกไปประท
อกประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ชัดเจนแบบนี้คุณผู้ชม เนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะนายอนุรักษ์เจนตะวนิชอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
คนนี้เขาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
ขณะขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนเนี่ยก็ถูกชายชะกันหกคน
สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันแล้วก็ดักรออยู่
กรูเข้ามาชกต่อยรุมทำร้ายด้วยท่อนเหล็ก
ผู้บาดเจ็บพยายามวิ่งหนีนะคะแต่ก็ถูกไล่ติดตามจนล้มลงกับพื้น
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขึ้นรถแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปเลยนะคะ
ท่ามกลางชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์จำนวนมากแบบนี้คุณผู้ชมเป็นชุมชนด้วยนะคะ
สำหรับจุดเกิดเหตุ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้
หน้าศูนย์รับแจ้งเหตุสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการซึ่งอยู่ภายในซอยทิพวรรณถนนเทพารักษ์
หลังเกิดเหตุกู้ภัยก็นำตัวนายอนุรักษ์
ส่งโรงพยาบาลพบว่าบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะศีรษะแตกแล้วก็เย็บไปแปดเข็ม
แล้วก็มีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งแพทย์ให้นอนรักษาตัวอีก สองถึงสาม วัน
รวมถึงต้องสแกนสมองด้วยว่าได้รับการกระทบกระเทือนหรือไม่อย่างไร
พบว่ารถของอาสากู้ภัยสมุทรปราการก็ได้รับความเสียหายไปหนึ่งคัน
มีรอยบุบตรงประตูซ้ายแล้วก็กระจกมองข้างหักด้วย
ก็เลยเก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน จากนั้นทีมข่าวเดินทางต่อ
ไปที่โรงพยาบาลไปพูดคุยกับนายอนุรักษ์หรือว่าฟอร์ดเส้นทางสีแดง
ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพัก
เพื่อจะเดินทางไปชุมนุมประท้วงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรก
โดยสวมเสื้อยืดสีดำซึ่งมีข้อความว่า
กูว่าแล้วโกงเลือกตั้งติดไว้ที่เสื้อนะแล้วก็ไปมีข้อความนี้ติดอยู่ที่เสื้อไปด้วย
แต่ว่าหลังจากขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปได้สักร้อยเมตร
ก็มีกลุ่มชายชะกันขี่รถจักรยานยนต์ตามเข้ามาพุ่งชนรถของเขาจนล้มลง
ก่อนจะกรูกันเข้ามาทำร้ายจนบาดเจ็บ
ส่วนกลุ่มชายฉกรรจ์ที่มารุมทำร้ายนั้นคาดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยดักทำร้ายที่บ้านพักเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
และน่าจะต้องการขัดขวางไม่ให้ออกไปประท้วงการเปิดประชุมสภา
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าหลังจากอาการดีขึ้นนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปแจ้งความกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ